ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่จังหวัดน่านนะครับ

กลางถนนนะฮะเป็นลูกหนี้ขับรถตามไล่ยิงเจ้าหนี้

เดี๋ยวไปดูนะฮะกลางสี่แยกไฟแดงเลยนะครับ
นี่ตำรวจต้องมายาศึกนะครับทุกผู้ชมครับเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ฝั่งไหนเจ้าหนี้ลูกหนี้นี่ทำลูกศรชี้ไว้ให้แล้วนะ
โอ้โหสี่แยกไฟแดงบ้านพญาวัฒน์ถนนยันตรกิจโกศลนะครับ

ก่อนถึงสะพานลงบ้านพงพยอมนะครับ
ตำบลดูใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ
กลุ่มชายชะกันเนี่ยเขาพุ่งเข้าใส่ผู้ชายเสื้อสีเหลือง
ซึ่งเป็นฝั่งลูกหนี้นะฮะ
ตำรวจก็ต้องขอกำลังเพิ่มนะครับเพื่อควบคุมสถานการณ์นะฮะ
ในที่เกิดเหตุมีกระบะสีบรอนอยู่คันหนึ่งนะครับเป็นของฝั่งลูกหนี้นะครับ
หน้ารถนี่พังนะฮะ แล้วก็มีกระบะสีขาวคันนี้นะครับ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นฝั่งของเจ้าหนี้มีร่องรอยถูกยิงกระจกที่ทางด้านหลังนะครับ
ทะลุเลยนะฮะแล้วนี่มาถึงตรงนี้เลยนะครับ
มีลูกปืนกระสุนปืนขนาดจุดสองสองหนึ่งนัดที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยทำให้ทราบว่าทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะฮะ
ฝ่ายลูกหนี้คือนายสิริวัตรบุญส่งแก้วอายุสี่สิบสองปีเขานั่งรถมากับรถกระบะสีบรอน
มากับพวกรวมห้าคน ซ้ายมือนะฮะสีบรอนนั่นนะครับ
ฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยคือวรวัตรกำไพร้ออายุยี่สิบสี่ปี นะเสื้อ สีดำจะศีรษะแตกนะครับ
เป็นคนขับรถกระบะคันสีขาวเขามากับภรรยา ภรรยาชื่อสุกัญญานะครับ
อายุยี่สิบปีซึ่งเธอท้องแปดเดือนด้วยนะฮะ คนนี้คือเจ้าหนี้นะครับ
นี่หัวแตกนี่วรวัตรนะครับ ส่วนเมียนี่ท้องอยู่แปดเดือนนะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
หูดีฮะเนี่ยค่ะไม่คงไปคว่ำไปนะอ่า
เสียหลักไปจอดตรงนู้นนะครับ จากนั้นเนี่ยฝั่งลูกหนี้ก็ลงมา
ฝั่งเจ้าหนี้ก็ลงมา โอ้โห แล้วทีนี้ก็เป็นไปตามคลิปที่ไปทะเลาะวิวาทกันนะนะ ค่ะ
นี่ฮะ เห็นไหมชาวบงชาวบ้านก็เริ่มมาแล้วเขาก็แจ้งตำรวจมากัน
ทางฝั่งของ สุกัญญานะฮะเป็นเมียของวรวัตรที่เป็นฝั่งเจ้าหนี้เนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีนัดเคลียร์เงินกับลูกหนี้นะครับ
ก็คือสิริวัตร สิริวัตร จะ เสื้อสีเทานอนบนเตียง ของคนไข้แล้วนะฮะ
ทีแรกเนี่ยเธอบอกเธอนัดเคลียร์กันที่ห้างแห่งหนึ่ง
สิริวัตรเนี่ยมาถึงพร้อมกับพวกมากัน เจ็ดแปด คน นี่คนนี้นะฮะสิริวัตรซ้ายมือนะครับ
คือทางสุกัญญาบอกมากับพวกเจ็ดแปดคนแล้วแบบเมามาแล้ว
ท่าทางแบบเคลียร์กันไม่ได้แน่คือคุยกันไม่รู้เรื่องแน่นะฮะ
เธอกับสามีตัดสินใจขับรถกลับดีกว่าไม่ทงไม่ทวงหนี้แล้ววันนั้น เมื่อวานเนี่ยนะฮะ
กลับดีกว่าเขาเมากันแต่ปรากฏว่าตามคลิปเลย ฝั่งสิริวัตรลูกหนี้เนี่ย
ขับกระบะไล่ตามมาแล้วก็ไล่ชนไล่ปืนแบบเอาปืนไล่ยิงด้วยนะฮะ
มีร่องรอยกระสุนที่ถูกยิงใส่เข้ามาด้วยเธอก็ต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยนะฮะ
แล้วก็ถูกชนท้ายเนี่ยฮะรถไปเสียหลักอยู่ตรงนั้น แต่กลุ่มลูกหนี้เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
ขับรถตามมาเนี่ยระหว่างนี้เธอก็โทรตามเพื่อนให้เพื่อนมาช่วยด้วย
แล้วกลุ่มลูกหนี้ก็ลงจากรถมา มารุมด่าเธอขู่จะยิงเอาปืนมาตบหัวสามีเธอจนหัวแตก
โชคดีที่เพื่อนเธอเนี่ยมาทัน อ่าแล้วสิริวัตรก็เลยโดนเพื่อนเธอเนี่ย
รุมทำร้ายจนบาดเจ็บ นี่เรื่องราวที่ฝั่งเธอบอกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ระหว่างนี้เนี่ยมีคนเอาปืนยาวติดกล้องเล็งเนี่ยแล้วก็มีที่เก็บเสียงด้วย
ซุกในร้านค้านี่เห็นไหมฮะ ตอนที่ตำรวจมานะ แต่ตำรวจเขาตามไปยึดมาได้
เพื่อไปตรวจพวกคราบเขม่าวดินปืนอะเดี๋ยวก็รู้ว่าใครยิง อ่านี่ฮะ ใช่ค่ะ
เอามาซุกตรงนี้นี่ร้านค้าบอกเอามาซุกได้ยังไง เดี๋ยวเขาก็ซวยไปด้วย
ไม่ใช่ไม่โดนนะฮะโดนด้วยนะฮะ ดีนะไม่โดนคนในรถนะครับ อ่าล่าสุดวันนี้นะครับ
ทางฝั่งสุกัญญาไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพเมืองน่าน
เธอบอกว่าไอ้หนี้เนี่ยที่ติดค้างกันเนี่ยห้าพันบาทนะครับที่ฝั่งสิริวัตรเป็นหนี้เธอนะครับ
ส่วนประเด็นที่ฝ่ายลูกหนี้เนี่ย อ้างว่าโอนเงินให้เธอแล้ว
เธอบอกเธอยังไม่ได้เงิน ก็เลยต้องนัดเคลียร์กันเมื่อวานนี้นี่ฮะ
ซึ่งฝั่งลูกหนี้เนี่ยความจริงเนี่ยเขามีเจ้าหนี้หลายคน
โอนให้เนี่ยโอนให้ใครก็ไม่รู้โอนผิดคนหรือเปล่า
พอเอาบัญชีมาให้ดูเนี่ยเธอบอกนั่นไม่ใช่บัญชีเธอ
คือคุณโอนไปเจ้าหนี้คนไหนของฉันเนี่ยห้าพันยังไม่ได้
ไอ้เรื่องหนี้เป็นเงินเนี่ยตำรวจบอกอันนี้ก็ว่ากันไป
แต่มันมีเรื่องของการขับรถไล่ยิงกันไล่ชนกัน
นี่มารุมทำร้ายตรงนี้อีกนะครับคนยิงเนี่ยตอนนี้รู้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับชื่อชัยวัดอายุสี่สิบห้าปี
วันนี้มามอบตัวกับตำรวจสพเมืองน่าน
ส่วนสิริวัตรลูกหนี้เนี่ยอันนั้นก็ถูกรุมทำร้ายจนเจ็บนะฮะแต่
มือยิงชื่อชัยวัดที่เข้ามาด้วยกันนะชัยวัดบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับสิริวัตรซึ่งเป็นลูกหนี้ใช่ไหมค่ะ
ก็อยู่กันเพื่อนหลายคนด้วยปืนที่เห็นเนี่ย
เขาบอกเป็นปืนที่เขาจะเอาไปดักยิงสัตว์
นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยนะฮะอยู่อยู่สิริวัตรเนี่ย
ชวนบอกเฮ้ยไปช่วยกันไปทวงหนี้เงินกู้ให้หน่อย
มีคนมากู้เงินเขาไปทวงกันหน่อย
ซึ่งทางชัยวัดบอกสิริวัตรเขาบอกผมว่าเขาเป็นเจ้าหนี้
ไปเจอฝั่งของเจ้าหนี้ที่ศิริวัตรหาว่าเป็นลูกหนี้เนี่ย
คุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยขับรถไล่ตามกัน
แล้วชัยวัดก็เลยเอาปืนลูกโม่จุด๓๘
ยิงออกไปสองนัดอาศัยจังหวะช่วงชุลมุนเนี่ย
เอาปืนไปโยนทิ้งในบ้านของชาวบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบเมตร
นี่มีกระบอกนี้อันนี้กระบอกที่ยิงนะฮะ
กระบอกที่เป็นปืนยาวนั้นเอาไปซ่อนอีกกระบอกหนึ่ง

ปืนยาวติดกล้องเล็งนะครับแล้วก็เก็บเสียงด้วย
วันนี้ก็มาแสดงตัวกับตำรวจนะครับยืนยันว่าปืนเนี่ยเป็นปืนเอาไว้สำหรับการไปล่าสัตว์ไปส่องสัตว์
ทีนี้พอเกิดเหตุแล้วกลัวความผิดก็เลยเอาปืนไปซ่อนในร้านค้าแถวนั้นก่อน
เอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาในฝั่งของสิริวัตรแล้วก็เพื่อนที่มีปืนเนี่ยนะฮะ
คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับที่เหลือเป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
แล้วก็มีเรื่องการกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้รถของผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ
เดี๋ยวก็จะสอบปากคำอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ จะแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมกันต่อไป